ปัจจุบันสินค้าโอท็อปของไทยก็ได้รับการยกระดับพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ดูมีความสากลมากขึ้นนะครับ
พร้อมกับนำกลยุทธ์การตลาดมาใช้
ล่าสุดก็มีการเปิดร้านโอท็อปต้นแบบในสถานีบริการน้ำมัน
เนื่องจากเป็นจุดจอดแวะพักของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ก็คาดว่าจะเป็นช่องทางในการกระจายสินค้าได้มากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ผลิตภัณฑ์ทุเรียนแปรรูปจากภูเก็ต
กล้วยน้ำหวาทองทอดจากสมุทรสงคราม
เป็นบางส่วนของสินค้าโอท็อประดับ สามถึงห้า ดาวกว่า สองพัน รายการจากทั่วประเทศ
รวบรวมมาจำหน่ายที่ร้านโอท็อปต้นแบบ
ในสถานีบริการน้ำมันของปตทจังหวัดสมุทรสงคราม
โดยจำลองบรรยากาศของร้านให้เหมือนลูกค้ากำลังเลือกซื้อสินค้า

แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวรู้จักเป็นอย่างดี
เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของร้านค้าค่ะ
สินค้าที่นำมาจำหน่ายในร้านโอท็อปต้นแบบ
ได้รับการส่งเสริมจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า

อย่างกระเป๋ากระจูดใบนี้นะคะ เป็นของดีจากจังหวัดพัทลุงค่ะ
ผลิตมาจากต้นกระจูดที่เป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้ค่ะ
สินค้าในร้านโอท็อปได้รับคำแนะนำ
เรื่องคุณภาพและการออกแบบแพ็คเกจจิ้ง

โดดเด่นมากกว่าเป็นสินค้าพื้นบ้านทั่วไป
บรรจุภัณฑ์ยังมีมากกว่าหนึ่งภาษา
โอท็อปต้นแบบแห่งนี้เป็นร้านแรกตามโครงการประชารัฐ
ส่งเสริมให้มีศูนย์กระจายสินค้าโอท็อปอยู่ทั่วทุกภาค

กรมพัฒนาธุรกิจการค้าตั้งเป้า
จะมีร้านโอท็อปต้นแบบทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ เพราะฉะนั้นร้านค้าปลีกครับ

จะพยายามทำให้ครบ เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ
แล้วในร้านค้าปีกส่งส่วนหนึ่งก็เอาสินค้าโอท็อปไปขาย
ถ้าร้านไหนมีศักยภาพแล้วก็เป็นต้นแบบอย่างอยู่ในสถานีปั๊มน้ำมันเนี่ย
การบริหารจัดการเนี่ยเราจะเน้นความยั่งยืนนะ
แล้วก็เน้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาพัฒนาตนเองนะคะ

และนอกจากนั้นแล้วเราอาจจะติดอาวุธให้เขาหลายๆเรื่อง
ในเรื่องวิชาการที่เขาต้องการ
เรื่องแพ็คเกจจิ้งเรื่องนวัตกรรม
สาเหตุที่เลือกทำเลที่ตั้งในปั๊มน้ำมัน
เพราะมีนักท่องเที่ยวสัญจรผ่านไปมาจอดพักรถ
และมีกลุ่มทัวร์จีนที่ชอบซื้อสินค้าพื้นบ้าน

ดีมากเลยทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ทำให้ธุรกิจเขาเติบโตก้าวหน้า
และยังพัฒนาคุณภาพของสินค้าเขาอีก

จะช่วยให้สถานีบริการน้ำมันเพิ่มรายได้
จากธุรกิจเดิมถึงร้อยละร้อย

จะบริหารร้านให้อยู่รอดได้ค่ะ มาสุรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน